ช่วงนี้เลขคลิกชีวิตนะครับย้ำกันแล้วกันใครที่เป็นคนโสดผ่านวาเลนไทน์มาแล้วช่วงนี้พลาดไม่ได้เพราะเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเลขมหาเสน่ห์

สวัสดีค่ะเป็นภาคสองต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณผู้ชม

อาจารย์เอาละเข้าเรื่องเลย
เดี๋ยวคนมีเสน่ห์จะพูดช้าจะโดนบ่น
คราวนี้เราก็เลยบอกว่ามีหนึ่งตัวเลขแหละหนึ่งคู่เลขล่ะ
ทำไมต้องระวังนิดหนึ่งในการใช้
ดีมีเยอะมากแต่ข้อเสียก็ต้องมีทริคนิดนึงในการใช้
นั่นก็คือ สองสามสามสอง เหตุ
เพราะว่าเลขนี้ได้ถูกตราไว้ว่าเป็นเลขของความติดตาตรึงใจ
ดูดคนและก็ดูดเงินด้วย
แล้วทำไมถึงต้องวิเคราะห์ก่อนใช้ค่ะ
ใช่ค่ะสองนี่เป็นเลขของความอ่อนหวาน สัญลักษณ์ของดวงจันทร์ ค่ะ

เมื่อสองอย่างนี้รวมกันทำให้คนคนนี้กลายเป็นเสน่ห์เหลือร้าย
น่าติดตาม น่ารักน่าคุยแล้ว

คุณใบตองฮะ คิดว่าจะมีในอนาคตก็
เลขนี้ก็เลยกลายเป็นเลขที่ทำให้ไม่ว่าเราจะไปขอร้องใคร

ใครเห็นแล้วเขาก็จำได้แล้วอยากจะเข้ามาช่วย
ดังนั้นคนเข้ามาหาเราเยอะมากค่ะ

จนในที่สุดตัวเราเองจะรู้สึกว่า
เยอะจนเราต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะให้ใครช่วยเหลือเรา
อาจจะเป็นความวุ่นวายกลับมาแทนวุ่นวายกลับมาแทน
แต่ถ้ามองในด้านดีก็คือ
ถือว่าเป็นใบผ่านทางที่ดีที่สุดในการทำงาน
เพราะจะรวดเร็วมากจะมีคนช่วยเหลือเราเยอะมากค่ะ
แต่ว่าด้านลบก็อย่างที่บอกนิดนึงเนาะ
เราจะวุ่นวาย แล้วเราก็ต้องตั้งสติดีๆ ค่ะ
อย่าไปหลงไหลไปกับคนที่เข้ามาเอาใจเราเยอะขนาดนั้น

ว่าอาชีพดารานักแสดงเซเลปศิลปิน

หรือคนที่ทำยอดขายนักขายมือทอง

ก็ที่ตามมาอีกก็ยังเป็นเรื่องของเสน่ห์อยู่ดี ค่ะ

เป็นสวยหรูดูแพง
มีกินมีใช้ตลอดนะคะ
เหตุเพราะว่าหกเป็นเลขของดาวสุก
เข้าถึงอารมณ์ศิลปินศิลปะจินตนาการและความเฮฮาชิล

ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์

รวมถึงเรื่องไอทีความทันสมัย
ดังนั้นคนคนนี้แน่นอนกว้างขวาง

ทำให้คุยกับคนได้ในระดับสูงด้วย

เหมาะสมเลยสวยหรูดูแพง พูดอะไรใครก็เชื่อ สวยหรูดูแพงถูกต้องเลย
แต่งตัวดีนะ จะดูแพงกว่าคนปกติอีก ครับ
ยังมีอีกไหมคะอาจารย์ ค่ะ มีอีกหนึ่งเลขค่ะ สำหรับตัวเลขนี้
ถือชัดเจนเลยว่าเป็นเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นตัวตน
เป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องไม่ต้องยังไงอะไม่ต้องสร้างภาพอะ
ไม่ต้องปรุงแต่งมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่มาจากความเป็นขาลุยของตัวเองด้วยเลขสาม
แล้วก็ความเข้าถึงจิตใจคนด้วยเลขหก
ดังนั้นผู้ใช้คู่เลขนี้จะไม่มุทะลุ
เนื่องจากมีเลขหกเรื่องของศิลปะความเข้าใจจิตใจคน

แล้วคนคนนี้จะทำให้ผู้ใหญ่เห็นความสามารถ
เพราะสิ่งที่เขากล้าแสดงออกกล้าทำเนี่ยออกมาด้วยเสน่ห์ยังไม่พอค่ะ
ยังประสบผลสำเร็จได้ด้วยผู้ใหญ่จึง อุปถัมภ์ค่ะอืม
เอาล่ะครบถ้วนเลยสำหรับเลขคนมีเสน่ห์นะคุณผู้ชม
และก็มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาเยอะมาก

คนนี้พลาดไม่ได้เลยแหมแอบบ่นมานิดนึงนะว่าส่งหลายครั้งทำไม

คนนี้ครับคุณริกะเจอนี่นะครับ
อาชีพค้าขายส่งออกต่างประเทศ
หมายเลขที่ส่งมานะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์
ม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า อาจารย์ปอครับเลขนี้ ผ่านไม่ผ่านฮะ ค่ะ

ผ่านเอาไว้ก่อนผ่านหยุดอยู่ตรงนี้แล้วฟังก่อนนะคะ
คือเลขนี้เป็นเลขที่เปิดมาด้วยความกระตือลือล้น

แล้วก็เป็นคนที่มีการปล่อยวางทำงานเป็นขั้นเป็นตอนด้วย

ในด้านการทำธุรกิจเป็นคนเก่งคนฉลาดคนหนึ่งเลย
หัวก็ไวเก่งภาษาต่างชาติด้วย

ผู้ใหญ่ก็คอยให้ความไว้วางใจ

แต่มีแอบบอกทริคแอบบอกนิดนึงว่าเบอร์นี้ขาดอะไร
สิ่งที่คุณขาดของเบอร์นี้คือขาดเรื่องของความรัก
เห็นไหมที่เราพูดถึงเป็นแต่เรื่องการทำงานหมดเลย

ค่ะถือว่าเหมาะสมยินดีด้วยนะคะ
ไปตอบคำถามคุณปริยานะคะถามเรื่องทะเบียนรถ
บอกว่าเพิ่งได้ป้ายมาด้วยนะอาจารย์ปอ ก็คือเจ็ดกไก่คควายหกสี่ศูนย์สี่ค่ะเหมาะสมดีหรือไม่อย่างไรคะ ค่ะ เลขทะเบียนรถนะคะเจ็ด
ควายก็พอเราตีความออกมาเป็นตัวเลขก็คือ เจ็ด ก็คือ เจ็ด
กไก่ก็คือหนึ่งคอควายก็คือสี่นะคะ
ที่เหลือคือเลข หก สี่
แล้วก็นำตัวเลขทั้งหมดที่บอกมาบวกกัน รวมกัน

ซึ่งตรงนี้ประเด็นแรกบอกว่าดีแล้วยี่สิบหกเนี่ย

แต่ว่าเรามาดูเลขคู่ในทะเบียนซิ
อ้าวมีสี่ศูนย์สี่นี่

คือนำทองคำเปลวไปแปะที่บริเวณเลข

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ